คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
กู้ภัยบอกว่างงมากเลยนะคะ
อยู่ดีมีผู้หญิงคนนึงไปนอนอยู่ข้างทาง
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์จอดทิ้งเอาไว้
ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นสักที
ตื่นขึ้นมาสลึมสลือสลึมสลือบอกว่าก็เมาไม่ขับไง
คือเขาเมาก็เลยตัดสินใจว่าไม่ขี่รถกลับบ้านดีกว่า
เพื่อความปลอดภัยนอนหลับข้างทางซะเลยนะคะ

คือเมาไม่ขับเมาไม่ขี่มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะคะ
แต่พอมาจอดรถแล้วนอนในลักษณะแบบนี้คนเป็นห่วง
อะไรหรือเปล่าใช่นอนอยู่ริมทางขนาดนี้

ด้วยนะคะกู้ภัยก็ไปปลุกนะคะนี่คือริมถนนบายพาส
เลี่ยงเมืองตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะผู้หญิงคนนี้นอนหลับแบบสบายเลยนะคะ
แต่งตัวอย่างที่เห็นนะคะแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดงจอดอยู่
ตะกล้าหน้ารถค่ะมีทั้งเหล้าขาว มีทั้งลาบที่เป็นกับแกล้มใช่ค่ะ
ยังเหลืออยู่ค่ะ นี่นะคะคือครบเครื่องเลยอะพร้อมดื่ม ครับ
พร้อมกินเจ้าหน้าที่ปลุกอยู่สักพักหนึ่งเจ้าตัวลุกขึ้นมาโงนเงนอ้อ
แอแล้วบอกว่าไปกินเหล้ามา กลัวโดนตรวจไงอ่าแล้วยังไงอะ
ไม่อยากจะเมาแล้วขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านขอหลับตรงนี้ก็แล้วกัน ครับ
เธอบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ขับรถมานะคะก็จะไปซื้อลาบให้เพื่อนคนงานที่รอสังสรรค์อยู่ที่แคมป์
เพื่อนรออยู่ ระหว่างรออาหารซื้อเหล้าขาวมาดื่ม แต่ดื่มหนักไปหน่อย
นี่ระหว่างรอ ลาบเนี่ยนะ ลาบมันทำแป๊บเดียวนะ ระหว่างรออาหารค่ะ
ดื่มหนักไปหน่อยเมาขี่รถกลับไม่ไหวจอดข้างทางนอนเลย ตายแล้ว
รอให้ส่างก่อนค่อยไปต่อ
เมาเหล้ามาป่ะนี่ กินเหล้ากินเหล้ากินเหล้า กินแน่อยู่
บ้านเปื่อย อันตึกสามชั้น อ่า เลยเลยไปอีก
เพื่อความปลอดภัยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ติดต่อญาติให้มารับกลับบ้าน
มีคนแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือไว้ก่อนนะคะ
แต่เพื่อนที่รอกินลาบเนี่ยก็คงไม่ทันได้กิน เพราะเธอมาหลับอยู่ตรง นี้ ฮะสามสิบ ตี
ก็ถูกแหละเธอคิดก็ถูกแหละคือไม่ขี่ต่อดีกว่า
แต่มันต้องหาที่ที่มันแหม่ปลอดภัยกว่านี้หน่อย
ใช่ค่ะถ้าดื่มก็ดื่มแบบพอเหมาะพอควรสมเหตุสมผล

สมมุติถ้ามีรถแบบโอ้โหเสยมาก็
เธอก็ได้รับอุบัติเหตุบาดจกบาดเจ็บ

ตื่นมาอ้าวหายหมดเนี่ยอันนี้ยุ่งเข้าไปอีก

ที่รอลาบอยู่ก็เพื่อนหลับอยู่ข้างทางนะคะ